มาดูเรื่องของเกาะนาคาน้อยจังหวัดภูเก็ตกันเลยค่ะน้องเฟื่อง
เรื่องนี้พูดถึงกันเยอะในโลกโซเทียล
คุณหนุ่ยพงศุกร์เองแล้วก็คุณภูริด้วย
ก็ออกมาโพสต์เรื่องนี้อยากจะให้ช่วยกันดูหน่อย

แต่ว่ากระแสโซเชียลร้อนมาก ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคนที่รักธรรมชาติ
เพราะว่าถ้ายังจำกันได้นะคะจริงๆกรณีเกาะนาคาน้อยจังหวัดภูเก็ตเนี่ย
เป็นเรื่องราวที่ยังเป็นกรณีพิพาทกันอยู่
เรื่องของเอกสารสิทธิ์ในการถือครองที่ดินนะคะ

จริงแล้วเนี่ยเกาะนี้เล่าก่อนว่าเป็นที่ดินของครอบครัวหิรัญพฤกษ์นะคะ

แล้วก็เป็นคุณปู่ของคุณภูริฮิรันพฤกษ์นะคะ
ได้ถือเอกสารสิทธิ์ซึ่งก็คือนสสามกเนี่ย
เป็นมา สี่สิบ ปีแล้ว
หลายคนเข้าใจว่าพื้นที่นี้เป็นของที่บ้านของพี่หนุ่ยนะคะ
แต่ว่ามีคนมาแอบอ้างว่ามีการเอาเอกสารสิทธิ์ปลอม
มีที่ดิน ยี่สิบสี่ ไร่เนี่ยจะมาใช้สิทธิ์ตรงนี้
แล้วล่าสุดก็คือยังยังอยู่ในขั้นตอนของศาลอยู่

แต่ว่าเมื่อวานนี้นะคะอยู่ก็จะมีคนมาถางพื้นที่นี้
ซึ่ง ยี่สิบสี่ ไร่เนี่ยเป็นป่าดิบชื้น

เป็นพื้นที่ที่ไม่เคยได้รับการบุกรุกมาก่อน

เขาตั้งข้อสังเกตว่า ยี่สิบสี่ ไร่นี้เป็นพื้นที่ป่าดิบชื้น

แล้วอยู่ดีไปออกเอกสารสิทธิ์ได้ยังไง

พอเขาซื้อแล้วเขาบอกว่าเขาซื้อมาอย่างถูกต้อง

ใช่ ค่ะ ซึ่งชาวบ้านบนเกาะก็เดือดร้อน ค่ะ

ในฐานะที่ไม่เคยที่จะอยากจะไปลุกล้ำป่าดิบชื้นตรงนั้น

ซึ่งพี่หนุ่ยเนี่ยก็ขอพลังโซเชียลค่ะ
ในการช่วยกันแชร์ข้อความนี้ของพี่หนุ่ย

แล้วก็มีหลายคนเข้ามาให้กำลังใจนะคะ

จนสุดท้ายอัปเดตขึ้นมาว่าเมื่อตอนเที่ยง

บริษัทที่จะเข้ามาเอารถแบ็คโฮลมาทำลายป่าเนี่ย

คุณภูริก็ออกมาโพสต์อินสตาแกรมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใจความบอกว่าขอบคุณทุกคนนะครับ

หวังว่าสังคมไทยข้าราชการไทย
จะให้ความสำคัญกับธรรมชาติเป็นเรื่องใหญ่

พลังโซเชียลหลายคนเห็นเรื่องนี้
เดือดร้อนนะคะแชร์กันเยอะเลย

ดรธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์ค่ะ

เคยไปฟาร์มไข่มุกของคุณพ่อแกที่เกาะนาคา

หวังว่าคงจะจบลงด้วยดีนะครับ
ส่วนกลุ่มอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ในเมือง

ก็ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก เช่นเดียวกันค่ะให้ความ
เห็นว่ามาเฟียใหญ่ยึดเกาะ

จะคอยดูว่าหมู่หรือจ๋านะ
หรือแม้แต่กระทั่งจ่าพิชิต

บอกว่าประเด็นเรื่องนี้ใหญ่นะ
แถวภาคใต้นี่พวกที่บนเกาะเอยตามชายหาดเอย

เจอพฤติกรรมแนวช่อฉนเรื่องเอกสารสิทธิ์กันบ่อยมาก

หรือไม่ก็รีสอร์ทกันทั้งประเทศค่ะ

ก็บอกว่านี่เป็นการท้าทายรัฐบาล

ถึงกล้าท้าทายความชอบทำ

ก็มีการบอกชื่อบริษัทนี้ด้วย
ที่ซื้อสิทธิ์ไปที่เป็นเอกสารสิทธิ์ปลอม

รหาแต่เรื่องเที่ยวก็ช่วยแชร์เรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
บอกว่ามันคือป่าของพวกเรา

ก็เพราะในทุนพวกนี้ทำลายป่าไม้ของเรา

แฟนสาวของคุณภูริฮิรันพฤกษ์

ไม่น่าเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิด

แล้วที่สุดก็มีการ

อยู่ตรงที่ว่าพื้นที่ป่าดิบชื้นเนี่ย

ใช่ เรื่องนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่ในการออกเอกสารสิทธิ์
มีส่วนเกี่ยวข้องในการทุจริตสำหรับการออกเอกสารสิทธิ์ด้วย
แต่บริษัทเอกชนที่เขาซื้อมาเขาก็บอกว่าเขาดูเอกสารสิทธิ์แล้ว
มันไม่รู้เขาไม่รู้ว่ามันปลอม
เขาก็ซื้อเขาจ่ายเงินไปแล้วเขาก็ครอบครอง
เขาก็เลยจะเข้าไปแพ่วถางป่า

แต่ในกระบวนการศาลก็ต้องยอมรับว่าใช้เวลา
ใช้เวลาใช้ขั้นตอนกว่าจะเพิกถอนเอกสารสิทธิ์
ระหว่างนี้เนี่ยบริษัทเอกชนที่เขาจ่ายเงินไปแล้วเขาซื้อไปแล้ว

เลยไปแพ่วถางป่าไปทำอะไรที่เขาอยากทำ

ระหว่างนี้เนี่ยระหว่างที่รอขั้นตอนของกฎหมาย
เราจะปล่อยให้บริษัทเอกชนเข้าไปทำลายธรรมชาติเหรอ

ช่วงนี้เราจะทำยังไงกันดีเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้
นี่คือประเด็นสำคัญ ใช่ค่ะ ตอนนี้ผู้สื่อข่าวหลายสำนัก
ไปถึงไทยรัฐทีวีก็ไปเกาะติดสถานการณ์ตรงนั้นด้วย
บอกว่าจริงชายชะกันเหล่านี้ที่จะไปเตรียมถางป่า
ยังคงอยู่ในพื้นที่เกาะอยู่มีเตรียม เสบียงอะไรเรียบร้อย ค่ะ
แต่ว่าต้องรอดูความคืบหน้าต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เห็นบอกว่ามีการข่มขู่ทางครอบครัวของตระกูลฮิรันพฤกษ์

ตำรวจก็เลยบอกว่าเรื่องนี้กรณีชายชะกัน
กรณีการถูกคมขู่ต้องแยกประเด็น
ประเด็นนี้เนี่ยต้องไปแจ้งความต้องไปบอกตำรวจ

อันนี้ทางครอบครัวฮิรันพึกสามารถทำได้
แต่เรื่องของการที่จะไปหยุดบริษัทเอกชนให้ไปเผ่าแถง ถางป่าเนี่ย
ก็ต้องรอดูรอดูกระบวนการตามกฎหมายต่อไป ค่ะ